ที่เราทราบกันว่าของไหว้ปีนี้เนี่ย
ที่หลักเลยราคาสูงขึ้น
ที่นี่เนี่ยเขาก็เลย
นำสัตว์ชนิดนี้นะครับ
ที่เขาทำมาค้าขึ้นร่ำรวยขึ้นมา
มาทำของไหว้ในการไหว้ตรุษจีนปีนี้ครับ

จราเข้ครับนี่แหละฮะมาทั้งหัวทั้งตัวทั้งหางครบเลย

ลอกหนังให้ด้วยพร้อมรับประทานพร้อมลามารับประทาน
รุ่งทวีชัยแล้วก็มีสวนผลไม้ด้วย

กับญาติญาติมารวมตัวกันไหว้บรรพบรุษแบบนี้
ต้มทั้งตัวมาไหว้บรรพบรุษแทนเนื้อหมู
สายพันธุ์น้ำจืดน้ำหนักสามสิบกิโลกรัมยาวประมาณ
เมตรได้นอกจากเนื้อจราเข้แล้วนะครับอาหารไหว้เจ้า
แทนกระดูก หมู อ่าแทน นะครับ กระดูกหมูอะ ค่ะ
ผัดผักรวมแต่ก็ใส่เนื้อจราเข้
ผัดขิงเนื้อจราเข้ผัดเผ็ดเนื้อจราเข้

บ้องตันส่วนที่ดีที่สุดของเนื้อจราเข้ก็เอามาตุ๋น
แล้วก็มีผัดกระเพราเนื้อจราเข้ด้วย
ส่วนผลไม้มงคลนะครับก็มีนะฮะต่างของไหว้นะฮะ
ผลไม้นี่เขาก็เอาจากสวนเขาแหละสวนเขาที่ที่ปลูกไว้
เจ้าของฟาร์มจราเข้เล่าบอกว่าเปิดฟาร์มจราเข้มานานกว่าสามสิบปีครับ
มีจราเข้ที่เลี้ยงไว้กว่าหนึ่งหมื่นตัว
ปกติก็ไหว้ผลไม้หมูไก่แหละแต่ปีนี้ของไหว้ขึ้นราคา
ก็หันมาใช้วัตถุดิบที่ฟาร์ม
เพื่ออยากให้บรรพบรุษนี่นี่ผมผมชอบตรงนี้นะ

คือเขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เพื่ออยากให้บรรพบรุษได้รับรู้
และเห็นว่าสิ่งที่ลูกหลานได้ทำมาตลอดสามสิบปี

และประสบความสำเร็จในธุรกิจก็เพราะจราเข้
และรายได้จากฟาร์มจราเข้ที่บรรพบรุษทำกันมานั้น
ส่งต่อถึงเขาก็มาต่อยอดในการทำไร่ทำสวนอีกด้วย